หมี่โคราชของกินของคนโคราชเป็นอาหารท้องถิ่นที่มีชื่อเสียง
เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากคนทั่วไป ถึงกับมีกล่าวไว้ว่า
ถ้ามาถึงโคราชจะต้องได้กินผัดหมี่โคราชไม่เช่นนั้นถือว่ามาไม่ถึงโคราช
โดยผัดหมี่โคราชเป็นการนำเส้นแห้งของหมี่มาผัดปรุงรสในแบบฉบับของที่เป็นรสชาติเฉพาะของคนโคราชตามสูตรดั้งเดิม
ที่สำคัญหน้าตาของผัดหมี่โคราชจะไม่ใส่ไข่ และเพิ่มรสชาติด้วยปลาย่างป่นที่เป็นเอกลักษณ์ความอร่อยของหมี่โคราช
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน